เหตุวัยรุ่นชอบตีกันบางทีเข้าไปผ้าป่าไปกระถิ่นไปงานวัดชอบตีกันในวัดเวลามีคอนเสิร์ต
อืม มีวัดวัดหนึ่งคุณผู้ชมที่โคราชเขาอยากจะแบบ
โอ้โหโซเชียลฮือฮาวัดนี้ไม่มีใครกล้าไปทะเลาะกันเลย
ดีค่ะ ปรับทีเดียวสามล้านบาทคุณผู้ชม
เอาสิทะเลาะกันไหมนะฮะนี่คือวัดบ้านหัวธรรมนบนะฮะ
อำเภอทานปราศาสตร์ ตำบลทานปราศาสตร์อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับนะฮะ
เขามาจัดงานปิดทองฝั่งลูกนิมิตเก้าวัดเก้าคืนนะครับ
เมื่อเข้าไปในงานจะมีป้ายเขียนเลยนี่อ่านเลยไม่มีตังค์อย่าห้าว
ทะเลาะวิวาสในงานปรับสามล้านด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการวัด
เออป้ายใหญ่ป้ายโตทีเดียวติดอยู่สามป้ายภายในวัด
ก็เป็นป้ายที่คนเห็นแล้วก็แปลกใจ

โอ้โหสามล้านจะหาจากไหนไปจ่าย
แล้วก็ยังสูงเกินกว่าค่าปรับตามกฎหมาย
บางทีแบบกฎหมายคือห้าร้อยพันหนึ่งใช่ไหม

ทีนี้คนก็ไปสอบถาม

ได้มีการจัดงานปิดทองฝั่งลูกนิมิตร

เช่นค่าเครื่องเสียงภายในงาน
ลิเกหนังกลางแปลงวงดนตรีย้อนยุคการแสดงอื่นนะ

อยากเดินไปดูงานที่นี่

ไปไหว้พระปิดทองฝั่งลูกนิมิตรที่วัดนี้

มันก็ศูนย์เปล่าคนก็จะไม่ไปร่วมงาน

เอาซะเลยจัดทำป้ายเลย
ใครทะเลาะกันสามล้านบาท
ป้องกันการเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาส

ไม่มีตังค์อย่าห้าว
นะครับทะเลาะกันวิวาสในงานปรับ

ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการวัด

ใครจะเป็นรายแรกที่โดนปรับไป

ทะเลาะวิวาสกันที่ไหนปรับไปเลยแพง

สักพันสักสักสามหมื่นดีไหม ให้แบบ เออสามหมื่น